ให้ออกหมายจับนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรพร้อมพวกรวมสี่คนหกข้อหาด้วยกันนะคะ
เป็นข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมนายบิลลี่พลจีรักจงเจริญหนุ่มกะเหรี่ยง
หายตัวไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ไปพบเป็นศพอยู่ในถังน้ำมันอยู่ในน้ำที่เขื่อนแก่งกระจาน
เมื่อสองกันยายนปีนี้ซึ่งหกข้อหาที่มีการออกหมายจับก็เป็นข้อหานักนะคะ
เช่นร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนข่มขืนใจกักขังหน่วงเหนียว
ใช้กำลังประทุษร้ายปล้นทรัพย์ร่วมกันทุจริตเพื่ออำพรางคดีแก่ศพ
ซึ่งวันนี้นายชัยวัดพร้อมพวกสี่คนเนี่ยค่ะหลังจากถูกออกหมายจับเมื่อวาน
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสี่คนยังคงปฏิเสธและขอให้การในชั้นศาลค่ะ
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ผมเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมวันนี้เริ่มต้น ผมก็จะเปิดหน้าชนแล้ว
ผมก็ไม่สนเลยว่าใคร นะครับ ขอร้องนะครับ
เรื่องดราม่า นะครับเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวอะไรต่างๆที่ดราม่ากันทุกวันนี้
ผมบอลแทนทูลเนี่ยก็มีครอบครัว ผมก็มีลูกเหมือนกัน
การไปฆ่าคนเนี่ย ไปทำคนหั่นศพใส่ถังเนี่ยสำนวนวันนี้
หั่นศพใส่ถังแล้วเผาเนี่ย เดี๋ยวไปสาบานกัน
ไอ้คนทำก็บอกแล้วว่าเลวสุด
ถ้าไอ้คนเขียนบทนี้มาก็เร็วไม่ใช่ย่อย ผมบอกไปให้
คือนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
พร้อมพวกสี่คนเนี่ยค่ะได้ไปขอประกันตัวในชั้นศาล
คือทางพนักงานสอบสวนเขาคัดค้างการประกันตัวนะคะ
ฝากขังระหว่างการสอบสวนเพราะต้องสอบสวนเพิ่ม
ทีนี้ทางผู้ต้องหาก็เลยไปยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นศาล
ซึ่งสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางก็เลยให้ประกันตัวนะคะ
ทั้งสี่คนนะคะทั้งนายชัยวัดนายบุญแทนบุษราคำพนักงานพิทักษ์ป่า
นายธนเศษแช่มเทศพนักงานพิทักษ์ป่าและนายกฤษณพงศ์จิตเทศ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
สารให้ประกันตัวตีราคาประกันคนละแปดแสนมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
และให้ไปรายงานตัวต่อสาร ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ซึ่งเป็นวันครบกำหนดฝากขังวันแรกและเสียงเมื่อสักครู่นี้ก็คือนายชัยวัฒน์
ให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่าเดี๋ยวจะนำลูกน้องไปสาบาน
หน้าสะพานแขวนจุดที่พบชิ้นส่วนกระโหลกมนุษย์
ในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้จะไปสาบานว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
มีคนจัดฉากแต่งบทละครให้ตัวเองและพวกเป็นผู้ร้ายหลังจากนี้ต่อไปจะเปิดหน้าชนแล้วค่ะ
ก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายถ้าผิดก็ต้องรับโทษจะไม่มีการปกป้องใครทั้งนั้นค่ะ ครับ
ทีนี้ เรื่องของคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องย้อนไปเมื่อห้าปีที่แล้วนะฮะ
นายบิลลี่เนี่ยสิบเจ็ดเมษายนสองห้าห้าเจ็ดเป็นวันสุดท้าย ที่มีคนพบเห็นนะครับ
ที่ถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานคุมตัวในข้อหาครอบครองน้ำพึ่งป่านะครับ

หลังจากนั้นครอบครัวก็มีการพยายามยื่นเรื่องในการที่จะขอให้ตรวจสอบสืบสวนสอบสวนตามหาตัวเรื่อยมานะครับ
ที่ใต้สะพานแขวนเขื่อนแก่งกระจาน
ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่นายชัยวัฒน์เคยเป็นหัวหน้าอุทยาน
แล้วก็เคยคุมตัวนายบิลลี่เรื่องครอบครองน้ำพึ่งป่าแล้วบอกว่าปล่อยไปแล้วเนี่ย
ห่างจากที่ทำงานอุทยานแค่สองกิโลเมตรนายชัยวัฒน์บอกว่าจะไปสาบานที่นั่นสิบหกที่จะถึงนี้นะครับ
กันยายนผลตรวจกระดูกที่พบในถังเนี่ยนะครับ
เป็น ศพของนายบิลลี่นะฮะจากการตรวจสารพันธุกรรมตรงกับแม่ของนายบิลลี่
หมายจับนายชัยวัฒน์กับพวกสี่คน วันนี้ได้ประกันตัวก็ต้องไปต่อสู้คดีกันต่อไปนะครับ
คือนายชัยวัดเองก็มีคำถามนะครับว่า เอ๊ะทำไมถึงไปศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็เลยอยู่ในเขตอำนาจศาลของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางอยู่แล้วด้วยนะคะก็คือใช้ศาลนี้ก็ได้
เดี๋ยวไปไล่เลียงดูหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
นี่ค่ะ ครับ ก็เส้นทางจุดที่หายตัวไปนะคะเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะคือสิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่บิลลี่หายตัวไป
คือเจ้าตัวเนี่ยเดินทางออกจากหมู่บ้านโป่งลึกบางกลอยไปที่ตัวอำเภอแก่งกระจานแล้วก็ถูกควบคุมตัวโดยนายชัยวัฒน์และเจ้าหน้าที่อุทยาน
ในข้อหาครอบครองน้ำผึ้งป่าแปดขวด กับที่ใส่ถุงหนึ่งถุงน้ำหนักสามสิบกิโลกรัมที่บริเวณด่านเขามะเร็ว
นายชัยวัฒน์อ้างก่อนหน้านี้ว่าได้ปล่อยตัวนายบิลลี่ไปแล้วในวันเดียวกันนะคะบริเวณก่อนถึงแยกบ้านมะค่ายี่สิบเมตร แล้วก็ให้การในภายหลังว่าปล่อยตัวที่ก่อนถึงบ้านมะค่าสี่ร้อยเมตร
ในวันดังกล่าวเนี่ยค่ะบิลลี่ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาแม่ เอาน้ำผึ้งมาจากแม่แล้วก็ออกจากบ้านมุ่งหน้าไปที่ตัวอำเภอแก่งกระจาน
ระหว่างทางถึงด่านเขามะเร็วก็เลยถูกเรียกตรวจโดยเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็เจอน้ำผึ้งเนี่ยค่ะเป็นน้ำผึ้งป่าอยู่ในเป้ก็เลยถูกควบคุมตัวไว้แล้วก็มีการวิทยุแจ้งนายชัยวัฒน์ให้รับทราบแล้วก็มีการมาสอบสวนบิลลี่ด้วยตัวเองนะคะ
แต่พอมาถึงฝนตกหนักก็นำตัวบิลลี่ขึ้นรถเพื่อสอบปากคำบนรถพร้อมด้วยรถจักรยานยนต์และของกลางแล้วก็ขับไปเรื่อยๆตอนพูดคุยก็เห็นว่าเป็นความผิดเล็กน้อยก็เลยปล่อยตัวบริเวณถึงแยกบ้านหนองมะค่าแต่ก็ยึดน้ำผึ้งป่าไว้จากนั้นนายชัยวัฒน์ก็อ้างว่าได้กลับบ้านทันทีเพราะว่ามีงานเลี้ยงอันนี้คือตามคำให้

แล้วก็พบเหล็กเส้นสองเส้นเศษไม้สี่ชิ้นชิ้นส่วนกระดูกยี่สิบชิ้น ดี เอส ไอ รวบรวมส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจพิสูจน์ปรากฏว่าเป็นศพของบิลลี่จริงๆเพราะว่าจากการตรวจพบสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ค่ะตรงกับแม่ของบิลลี่ แต่ยังไม่รู้วิธีที่ทำให้บิลลี่ตายนะคะ ครับ